อย่างที่เกริ่นกันไว้แล้วนะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมเมื่อ เก้า ปีก่อน
คือวันทำรัฐประหาร ซึ่งครั้งนั้นเป็นรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะ
ซึ่งวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากคุณยิ่งรักชินวัฒนอดีตนายกรัฐมนตรีด้วย
คุณยิ่งลักษณ์มีการโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าวันครบรอบรัฐประหารเก้าปีจุดจุดที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
นี่ค่ะมีการโพสต์ไว้บอกว่าวันนี้เป็นวันครบรอบ เก้า ปีการรัฐประหาร ที่ความรู้สึกของดิฉันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศที่ถูกรุกไล่อย่างหนักจากฝ่ายเผด็จการ
ผลการเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นเครื่องสะท้อนแล้วว่า ประชาชนไม่ทนกับกลุ่มคนที่ได้อำนาจมาโดยมิชอบอีกต่อไป
ตลอด เก้า ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยตกอยู่ภายในวังวนกับเงาของเผด็จการ
การถูกไล่ล่าความสิ้นหวังของพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาสังคมปัญหาปากท้อง
และนี่คือผลพวงของการทำรัฐประหาร
สุดท้ายนี้ดิฉันขอเอาใจช่วยให้เราได้รัฐบาลที่เป็นประชาธิปไตย
เพื่อประชาชนและอำลารัฐประหารให้หมดสิ้นไปจากประเทศไทยสักที
ด้านนายจาตุรนฉายแสงคุณผู้ชม
อันนี้คือภาพทางขวามือคือการทำรัฐประหารเมื่อ เก้า ปีก่อนนะคะ เมื่อ
เมื่อเวลานี้เมื่อเก้าปีที่แล้ววันนี้ครับ ใช่ค่ะคุณจตุรนฉายแสง
นำพักเพื่อไทยเองก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าการสืบทอดอำนาจสะดุดเร็วกว่าที่วางแผนไว้
แต่พันธนาการยังอยู่โดยบางช่วงบางตอนก็ระบุว่า
ประชาชนได้ตื่นตัวอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนพรรคการเมืองของผู้นำการรัฐประหารทั้งสองพรรค
พ่ายแพ้ยับเยินในการเลือกตั้งครั้งนี้ ถ้าเป็นตามกติกาประชาธิปไตยสากล
การตั้งรัฐบาลย่อมทำได้ง่ายๆแต่ที่ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เพราะกติกา
สามารถขัดขวางการตั้งรัฐบาลได้ด้วยการพร้อมใจกันงดออกเสียง